ไปพิษณุโลกกันหน่อยนะคะแม้ว่าจะเป็นหน้าหนาว
แต่ว่าทำมาหากินก็ต้องทำต่อไปนะคะ
พิศนุโลกเขามีฟาร์มเพาะเลี้ยงปูนาที่แรกเลยนะ
ซึ่งเขาบอกว่าปูนาเนี่ยขายดีมาก
แถมยังต่อยอดทำน้ำพริกป่าได้อีก
ไปดูกันหน่อยค่ะว่าฟาร์มนี้ใหญ่แค่ไหนเป็นอย่างไรนะคะ
ฟาร์มเพาะเลี้ยงปูนาแห่งแรกของพิษณุโลก
ในตำบลมะขามสูงค่ะอยู่ในอำเภอเมือง
เจ้าของฟาร์มก็คือนายวัชระเสือรอดอายุ สี่สิบ ปีนะคะ

แล้วก็วงบ่อปูนเป็นที่อยู่ของปูนา

จุดเริ่มแรกของฟาร์มปูนาเนี่ยเกิดขึ้นสามปีที่แล้วเขาเนี่ยลาออกจากงาน
เพาะเลี้ยงไก่เหลืองหางขาวขายแล้วก็อยากจะหาอาชีพเสริมที่ขายได้ตลอดทั้งปีค่ะ
เพราะเอิญได้ไปดูงานฟาร์มเพาะปูนาที่สิงห์บุรี แล้วก็เลยซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนากลับมา ห้าสิบ คู่เลยค่ะ
ทดลองเลี้ยงอยู่ประมาณหกเดือน รอด ปูนารอด ออกลูกออกหลานมาในปริมาณที่เขาก็ขายได้ ครับ
เขาเลยตัดสินใจสร้างบ่อใหญ่เอาไว้สามบ่อเลยค่ะแบ่งเลี้ยงตามอายุเลยนะคะ
มีบ่ออนุบาลก็เลี้ยงปูอายุหนึ่งถึงสองเดือน
บ่อเพาะเลี้ยงเป็นปูอายุ สามถึงสี่ เดือน แล้วก็บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อายุประมาณ หนึ่ง ปี
ครับ ปกติแล้วเนี่ยปูนาเนี่ยมันจะท้องปีละครั้งช่วงหน้าฝนค่ะ
เขาก็สามารถทำให้ปูนาออกลูกได้ตลอดทั้งปีเลยแม่ปูหนึ่งตัวให้ลูกเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
เท่าไหร่ฮะ สี่ถึงห้าร้อยตัวค่ะ สี่ถึงห้าร้อยตัวเลย โอ้นึกว่าห้าตัว
ประมาณห้าเดือนก็ส่งขายได้แล้วนะคะซึ่งแน่นอนล่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นร้านอื่นไปไม่ได้นอกจากร้านส้มตำจ้ะ ก็ส้มตำปู
ถูกต้องออเดอร์ มาจากภาคอีสานนะคะ ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เออ ครับ
ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะขายคู่ละ แปดสิบ บาทเหมือนกัน นอกจากนี้ยังต่อยอดทำน้ำพริกป่าปูนา
ขายกระปุกละยี่สิบบาทไปอีกอ้าว บวกทบเข้าไป
นายวัชระยังบอกด้วยว่าปัจจุบันเนี่ยปูนากลายเป็นรายได้หลักของครอบครัวไปแล้วค่ะ
ตกอยู่ที่เดือนละ สามถึงสี่หมื่น บาทเลยนะ เพราะฉะนั้น โอ้โ ห
ใครที่สนใจว่าเอ๊ะนี่ก็อาจจะเป็นทางหนึ่งเหมือนกันที่เราจะต่อยอดทำกำไรหรือว่าเสริมอาชีพได้เนี่ย
ติดต่อไปได้นะคะ หรือว่าอยากศึกษาดูงานก็ติดต่อไปได้เหมือนกัน
เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลย ศูนย์ แปด เก้า หก สาม แปด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ค่ะ
เดี๋ยวผมโทรไปนะ รับสายผมด้วยนะ ผมจะไปฝึกเลี้ยงปู
ลี้ยงปูนาใช่ไหมเออเพราะว่าดูดู เออน่าสนใจน่าสนใจ เออ
ไม่แน่ใจว่าเลี้ยงยากไหมแต่เขาก็บอกว่าคือหกเดือนเขาทำให้มันรอดได้
ก็น่าจะอยู่ ได้ยาว เลย ใช่ ก็น่าจะโอเคเพราะว่าตอนนี้พืช ผลการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าว
สวนยางพาราอะไรราคาไม่ค่อยดีเออลองหาอาชีพเสริมดู
คุณผู้ชมที่เป็นเกษตรกรนะฮะปลูกข้าวไปด้วยเอาทำบ่อปูนาในบ้านไปด้วย
ในสวนไปด้วยมันเป็นอาชีพเสริมได้อีกทางหนึ่ง
พื้นที่อาจจะไม่ได้ใช้เยอะมากก็น่าจะ ไหวอยู่ เออ นะครับอืมน่าสนใจน่าสนใจ